บ้านเราเมื่อวานครับเกมชิงแชมป์ถ้วยเอเชีย
ปรากฏว่าสองทีมตัวแทนจากไทยเล่นในบ้าน

ดูเกมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ
ที่ประเทศไทยแล้วก็คว้ารองแชมป์
แต่ว่านัดนี้ได้แกนหลักจากทีมชาติเวียดนามมานะครับ
นาทีที่แปดลูกเตะมุมครับสกัดไม่ดีไปเข้าทางเนซันโบนิยา
แต่ว่ายิงโล่งเข้าข้างตะข่าย

นาทีสามสิบห้าจากทางโดฮุงดุงนะครับ

ครึ่งแรกจากนั้นครึ่งหลังก็ทำท่าว่าจะต่อเวลาเหมือนกันนะครับ
มันมีจังหวะขัดขาครับผู้สินก็เห็นนะครับ

ก่อนอันนี้เคยคัดเลือกสนามแห่งนี้เจอกับยาโฮครับ

แล้วก็เป็นเหงียนวันเกวียดครับรับหน้าที่สังหารไม่พลาด
โดยการบุกไปเยือนในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
หลังจากปีสองพันสิบเจ็ดนั้นพลาดท่าเหมือนกัน
ก็เกือบจะแพ้ในเวลาแต่ว่าตีเสมอได้
เสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนจะต่อเวลาแล้วแพ้จุดโทษไปครับ
สู้กันต่อไปครับส่วนอีกคู่ตัวแทนจากไทยนะครับ

แชมป์ลีกของเมียนมาหรือว่าพม่า
เกมนี้เชียงรายขึ้นนำก่อนนะครับนาทีสิบสองจากทางอียองแร
ก่อนที่ย่างกุ้งจะตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับนาทีสามสิบ
จากทางปแยพิโอซอร์ครับ

แต่จากนั้นเชียงรายมาได้อีกสองประตูนะครับ

แล้วก็บิลโรซิมานะครับดูลูกของสุริยายิงอื้อหือ
สวยเลยครับบิโรซิมายิงอีกหนึ่งลูกนาทีแปดสิบหกนะครับ
จบเกมชนะ สามหนึ่ง เข้ารอบเพลย์ออฟ
โดยจะบุกไปเยือนซานเฟชเช่ฮิโรชิมา
รองแชมป์เจลีกของญี่ปุ่นในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้
ตามข่าวก็มีการแชร์กันในโซเชียลมีเดียว่านัดนี้เนี่ย
คนที่คุมทีมนี่คือปียพลผานิชกุลนะครับ
แบ็คของทีมที่บาดเจ็บแล้วก็พักรักษาการบาดเจ็บอยู่
คุมทีมตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็สามารถพาทีม